เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะ พาไปดูคดีฆ่าหันศพหมกคอนโดใจกลางกรุงเทพมหานครค่ะ
ใช้เลื่อยในการหั่นศพฆ่าอย่างสลดภายในห้องพักก่อนจะมีการเหมารถแท็กซี่ไปตัว
ครึ่งวันเพื่อที่จะหลบหนีแล้วก็หาคนช่วยเหลือนะคะ
แต่สุดท้ายก็สามารถรวบตัวเอาไว้ได้

ไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
นาวัย ยี่สิบห้า ปีสัญชาติยูเครน ถูกฆ่าหันศพหมกห้องพักคอนโดหรูย่านสาทรสภาพศพถูกแทงที่กลางอก แขนซ้ายตั้งแต่เหนือข้อมือถูกหั่นจนขาดลำตัวมีร่องรอยถูกคมเลื่อยเป็นแผลเวอะหวะคอโดนหั่นเกือบขาดในห้องพบเลื่อยมรณะวางไว้ข้างศพ
เป็นคดีฆ่าสยองกลางกรุงที่เกิดขึ้นเมื่อวาน
คนร้ายคือนายอักโกดาวัยยี่สิบห้าปีสัญชาติโปแลนด์แฟนผู้ตาย
ตำรวจใช้เทคนิคพิเศษตามแกะรอยและสั่งจับตา
ตามแนวชายแดนสกัดการหลบหนี
ในวันเดียวกันนั้นสามารถตามรวบตัวนายอัลกอดาได้
ที่ด่านพรมแดนคลองลึกจังหวัดสะแก้ว
ขณะเตรียมเพ่นออกนอกประเทศจึงคุมตัวมาสอบสวน
จากการตรวจสอบประวัติพบทั้งคู่เข้ามาในประเทศไทย
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน
แล้วมาเช่าห้องที่เกิดเหตุอยู่ด้วยกัน
ภาพจากกล้องวงจรปิดวันที่สิบสองพฤษภาคมตอนห้าทุ่ม
จับภาพทั้งคู่เดินมาห้องพักยิ้มแย้มพูดคุยกันตามปกติ
ต่อมาสิบสี่พฤษภาคมพบนายลาโกดาเดินออกมาจากห้องคนเดียว
ถือหนังสือและถุงใส่กล่องเลื่อยมาด้วย
กระทั่งเที่ยงวันที่สิบห้าเขาลงมาจากห้องพัก
พร้อมกระเป๋าเดินทางออกไปจากคอนโด
คดีฆ่าสยองกรุงครั้งนี้ลากโกดาเหมือนจะหาผู้ช่วย
เขาเหมาแท็กซี่ทั้งวันในราคาพันห้าให้พาไปบ่อนพนันในกรุงเทพ
ห่วงนั้นเขาสื่อสารกับคนขับแท็กซี่ว่าต้องการให้ไปช่วยทำความสะอาด
และจัดการศพแฟนสาวที่ฆ่าไว้บนห้องพัก
คนขับจึงไปแจ้งรอปภและนิติบุคคลตรวจสอบ

ตำรวจนำตัวนายลากวดามาควบคุมตัวไว้ที่สอนอวัดพระยาไกล
เจ้าตัวขอประสานเจ้าหน้าที่สถานทูตและล่ามเข้าพบ
อกจากนี้ยังมีการนำกระเป๋าเดินทาง
ถุงพลาสติกใส่เงินและวัตถุบางอย่างมาตรวจสอบเพิ่ม
คุมตัวไปขออำนาจสารฝากขังที่ศาลอาญากรุงเทพใต้
ด้วยท่าทางเคร่งเครียดอย่างเห็นได้ชัด
การสอบเพื่อขยายหาสาเหตุยังไม่ได้อะไรมากจากคนร้าย
เพราะเขามีอาการเครียดไม่ขอให้การใด
ยืนยันขอให้การในชั้นศาลเท่านั้น
แต่ตำรวจยืนยันมีพยานหลักฐานรวมทั้งภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่สามารถเอาผิดกับนายลาโกดาได้อย่างแน่นอน
ชั้นนี้จึงแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นเอาไว้ก่อน
พยานหลักฐานจะเป็นตัวมัดฆาตกร
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน